ขั้นตอนการตีฝักเป็นขั้นตอนสำคัญและยากที่สุดในการตีทองคำเปลว
ช่างต้องมีความชำนาญเป็นอย่างมาก โดยเริ่มจากนำฝักที่เตรียมไว้
มาใส่ซองหนังที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าขั้นตอนตีกุบ ใช้เวลาตีฝัก
ยาวนานถึงหกชั่วโมง เคล็ดลับการตีจะแตกต่างกันไป
แต่จะต้องทำให้ทองขยายตัวด้วยการตีฝักให้ร้อนทุกด้าน จะตีไล่ขึ้นไปในทางขวาง
แล้วค่อยตีลงจากแถวบนมาอย่างล่างซึ่งต้องตีด้วยความสม่ำเสมอ
ทองจึงจะขยายตัวและไม่แตกออก ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน